มูตัวจริงสาวแตรกระแตอาสยาม

กับการบูชาองค์ราหูหนักมาก

แล้วเธอเชื่อว่าปฏิหารเกิดขึ้นจริงนะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะมีโอกาสได้เปิดใจกับกระแตอาสยามนะคะ
ถึงเรื่องความเชื่อความศรัทธาในองค์ราหู

ครูบาอาจารย์ที่เธอแล้วก็ครอบครัวเคารพนับถือนะ

เพราะเชื่อว่าองค์ราหูจะช่วยปกป้องคุ้มครอง
แล้วก็ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะ
โอ้โห วันที่เราได้พูดคุยกับกระแตเนี่ย

ก็เอามาตั้งไว้ที่บ้านได้ไม่กี่วันเองคุณผู้ชม
บูชามาจากร้านซึ่งอยู่ใกล้กับแม่น้ำโขง

ถือว่าอาจจะเป็นดวงชะตาโชคชะตาต้องกันก็ได้

กระตาบอกว่าเวลาที่เธอ สวด มนต์นะ นี่ คือทำ
ปฏิบัติภาวนาต่อหน้าองค์ราหู
ก็จะรู้สึกว่าตัวเองสัมผัสได้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง

ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนตัวของเธอจริงนะคะ

การขอพรให้ธุรกิจรุ่งเรืองของกระแตเนี่ยสมปรารถนาจริง
ล่าสุดค่ะมีงานใหญ่ระดับโลกที่ทำให้เธอนั้นหน้าบานเลย
เตรียมรับทรัพย์สุดปังในปีหน้านะจ๊ะ

การไหว้ของแตนเนี่ยก็จะถือเงินด้วย
เอาเงินใส่พานเลย แล้วก็
ในขณะที่จุดเทียนเนี่ยเราก็ ภาวนาท่องคาถา บูชาพระราหูทำสมาธิ

ก็ขอท่านมีอยู่เรื่องนึงก็คือขอไป

ปีหน้าคาดว่าน่าจะสำเร็จโอ้ยนั่งขอพรอย่างเดียวมันไม่มีเงินเข้าหรอกค่ะต้องทำบุญด้วยเออทำงานด้วย ต้องควบคู่กันไป อ่า

นั่งขออย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะที่สำคัญคือต้องทำงานด้วย
ว่าเมาก็เมาเธอไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียว
เธอเป็นนักธุรกิจด้วยมีเครื่องสำอางเครื่องสำอาง
แป้งเปิ้งรองพื้นที่ปัดแก้มมาขายดีจะตาย
จริงยอดขายเขาทะลุทะลวงมากนะ
คุณผู้ชมจริงกระแตบอกว่าเธอบูชาแล้วก็ศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์มากเลยนะ
จนโดนแซวว่าอ้าวนี่บ้านหรือตำหนักกันแน่เนี่ย

แต่ไม่ใช่แค่มูอย่างเดียวนะเธอยังเป็นสายบุญตัวยงด้วย
แตบอกว่าเธอเนี่ยทั้งสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
มีโอกาสก็จะถือศีลแปดค่ะ

หนุนนำทำให้พบเจอแต่สิ่งดี
และที่สำคัญกระแตย้ำชัดเจนเลยนะ

เธอทำงานค่ะ
หรือทำธุรกิจที่ตั้งใจทุ่มเทเนี่ย

เอาแต่กราบไหว้สิ่งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เพียงอย่างเดียว
จะต้องทำงานด้วยลุกขึ้นมาทำอะไรค่ะ
ใช่มันสอดคล้องกับที่หมอช้างให้สัมภาษณ์เลยนะ

คือจะมีการเปลี่ยนแปลงดวงดาวย้ายมากมาย

มันจะเสริมดวงอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
เดี๋ยวเราทำสรุปให้ดูสัมภาษณ์จากหมอช้างนะคะ

อาจจะลาหูอาจจะเฮงปังกันทุกคนก็ได้

ของสองสิ่งนี้มันต้องมา ใช่ค่ะ ต้องทำงานด้วย